เรื่องราวซึ้งกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลภูเรือที่จังหวัดเลย
ได้กล่องปริศนาไม่ใช่กล่องสุ่มนะ
ไปดูว่ากล่องนี้เขาส่งมาทำไม
ที่โรงพยาบาลภูเรือนะครับโพสต์ภาพกล่องพัสดุครับ
มีจดหมายของญาติผู้ป่วยแนบมาด้วยมาจากลำลูกกาปฐุมธานี
ส่งถึงโรงพยาบาลโอ้โหพอเปิดดูเท่านั้นแหละสร้างความประทับใจสร้างรอยยิ้ม
มีคนเข้ามาแชร์ในกลุ่มไลน์ของจังหวัดเลยด้วย

ถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพัน
แฟนหนูได้หมดสติไม่มีชีพจร
โรงพยาบาลภูเรือได้ปั๊มหัวใจให้ทั้งหมดสี่ครั้ง
จนแฟนหนูกลับมามีลมหายใจอีกครั้งครับคุณผู้ชมฮะ
หนูกับแฟนต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยจากใจจริงค่ะ
ขอบคุณมากด้วยความเคารพขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ
มีความสุขมากค่ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าอ่านไปก็ขนลุกไป
นางสาวพกาสุสงขอไปครับสุธงสานะฮะท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพแผนกห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลภูเรือท่านเล่าบอกว่า
ไอ้วันนั่นเหรอจำได้ ยี่สิบหก พฤศจิกายนมีนักท่องเที่ยวผู้ชายอายุ สี่สิบสี่ มากับแฟนมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ
เกิดอาการแน่นหน้าอกมานะฮะแน่นหน้าอกมาก็มารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลภูเรือจนอาการดีขึ้น
แพทย์ให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาลหนึ่งคืนแล้วผู้ป่วยก็บอกว่าขอกลับที่พัก
ขณะจะเอาไปขึ้นรถนะครับผู้ป่วยวูบครับคุณผู้ชมแล้วแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
จากนั้นก็ส่งตัวรักษาต่อไปที่โรงพยาบาลเลยระหว่างทางผู้ป่วยอาการดีขึ้นรู้สึกตัวแล้ว
คราวนี้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลใหญ่เลยคือโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับ ค่ะ
ก็ได้รับพัสดุส่งมาถึงโรงพยาบาลภูเรือก็งงกันงงเต็กเลยใครส่งมาว่า
โอ้โหตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ทางโรงพยาบาลรู้สึกหัวใจพองโต
ขอบคุณญาติผู้ป่วยที่มีน้ำใจคือจริงเขาไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก

แต่ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างดี

แต่นี่คือกล่องมอบกำลังใจให้คืนครับ
บุรุษพยาบาลนะฮะเจ้า หน้าที่พักครู่เดียวฮะช่วงหน้าครับ